คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อาโน๊ตเชิญยิ้มกันบ้างดีกว่านะคะ
เห็นทรงผมนี้บอกเลยว่าอาโน๊ตใช้แบตเตอเลี่ยนไถเองนะคะ
ทำเองทุกขั้นตอนไม่ต้องพึ่งใครเลย
ส่วนเรื่องพิษโควิดสิบเก้าที่ทำเอาคนในวงการบันเทิงเดือดร้อนกันยกใหญ่
โน๊ตก็บอกว่าเห็นใจนะโดยเฉพาะอาชีพลิเกและนักดนตรีโชว์ตามต่างจังหวัด
เริ่มมีปัญหาเอาเงินมัดจำไปใช้ก่อน
แต่ไม่มีเงินคืนเจ้าภาพเพราะงานคอนเสิร์ตเนี่ยมันเล่นไม่ได้
ส่วนคนทีวีพิธีกรก็โดนปลดโดนลดเงินเดือน
แต่ว่าอาโน๊ตบอกว่าอยากให้ทุกคนอดทนไว้
เชื่อว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ อย่างดารา นักร้องที่มีคอนเสิร์ตนะ ผมว่าเขามีทุนอยู่เขามีทุนแล้วเขามีเงินอยู่เขาไม่เดือดร้อนแต่ลิเกเนี่ยพวกลิเกหรือพวกการแสดงต่างๆพวกแดนเซอร์พวกลิเกที่อยู่ต่างจังหวัดตามวงอิเล็กโทรนอะไรต่างๆนี่เขาแย่เลยนะ
ผมได้คุยกับ นักร้องและได้คุยกับครูสลา มัดจำที่เขาจ่ายกันมาเนี่ย บางทีเป็นแสนเป็นล้านแต่ละงาน
คราวนี้มัดจำเนี่ย คนเอาไปใช้แล้วอะนักร้องเอาไปใช้แล้ว
เมื่องานงดออกงานคอนเสิร์ตไม่ได้ต้องคืนมาจำของเงินไม่มี
อันนี้น่าเห็นใจและน่าเป็นห่วง
อันนี้ก็น่าเห็นใจจริงแหละนะมันเดือดร้อนอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ส่วนแพลนที่จะให้ลูกสาวน้องแตงกวาตามหาฝันไปเรียนต่อต่างประเทศ
ท้ายสุดค่ะอาโนก็ขอพับโครงการนี้ไปยาวเลย
บอกลูกอยู่เมืองไทยตอนนี้ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ก็ไม่อยากให้ไปแล้วฮะไม่อยากเนรเทศลูกแล้วครับ

ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกทุกคนต้องมันสงบนิ่งสงบเงียบหมด

ก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันใหม่แล้วกันนะจ๊ะน้องแตงกวา